เราตามความคืบหน้าให้ค่ะที่เมื่อวานนี้เล่าไปว่า
เจ้าของร้านทองที่จังหวัดนครสวรรค์เปิดร้านมาแทบเป็นลม

ทีนี้เขาก็เลยสงสัยว่าคนร้ายเนี่ยเหมือนกับค่อนข้างรู้
เพราะเจ้าของร้านทองบอกว่าปกติเขาจะเก็บทอง
เอาทองเก็บแต่ วันนั้นบังเอิญไม่ได้เก็บแล้วก็ไม่รู้ว่าคนร้ายเข้าไปได้ยังไง อ่า
คนร้ายคือรู้มากถึงขั้นที่ว่าคือไปถอดฮาร์ดดิสก์จากกล้องวงจรปิดอะไรต่าง
เพื่อที่จะแบบกลบเกลื่อนอะ แต่ตอนนี้ตำรวจบอกว่าพอจะรู้แล้วนะคะ
ว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปอยู่ในพื้นที่ภาคเหนือแล้วก็พอที่จะคาดการณ์ได้แล้วว่า
คนร้ายเข้าไปในลักษณะไหนยังไง
พลตำรวจตรีดำรงเพชรพงศ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครสวรรค์
ไปตรวจสอบค่ะเหตุการณ์คนร้ายเข้าไปขโมยทองน้ำหนักกว่าสองร้อยบาท
ร้านทองทวีชัยสี่อยู่ท้ายตลาดสะพานดำอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เจ้าของร้านชื่อว่านายวินัยทวีชัยถาวรอายุหกสิบสี่ปีนะคะ
ร่องรอยของคนร้ายเนี่ยน่าจะแอบเข้ามาทางประตูข้างร้าน
ปีนกำแพงห้องงัดฝ้าเพดานแล้วก็เข้าทางหน้าร้าน
ขโมยทองไปน้ำหนักรวมกว่าสองร้อยบาทเนี่ยค่ะ
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ไม่ได้เพราะคนร้ายเนี่ย
ขโมยกล่องบันทึกภาพฮาร์ดดิสก์ของวงจรปิดไปด้วย
แล้วเจ้าของร้านก็บอกว่าพลาดเองไม่ได้เสียบปลั๊กวงจรปิดเอาไว้
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกสี่ธันวาคมที่ผ่านมา
ร้านทองแห่งนี้เป็นอาคารพาณิชย์สามชั้นสามคูหาค่ะ
เราทำเป็นภาพกราฟิกให้ดูนะคะ ทางเข้าร้านสองจุด
จุดแรกก็คือประตูเหล็กม้วนด้านหน้า และประตูเหล็กข้างร้านที่ใช้กลอนประตู
ใส่กุญแจล็อกธรรมดาอืมคนร้ายใช้วิธีไขกุญแจ
เปิดประตูเหล็กบานแรกออกมาเพราะว่าแอบเปลี่ยนกุญแจเอาไว้แล้ว
ก่อนหน้านี้ วางแผนเอาไว้ไปแอบเปลี่ยนกุญแจ ครับ
แล้วก็ยังมีประตูเหล็กทึบอีกชั้นหนึ่งที่ปิดอยู่นะคะ
คืนวันเกิดเหตุเจ้าของร้านไม่ได้ล็อกกุญแจ
คนร้ายก็เลยผลักประตูเข้าไปแบบง่ายๆเลยค่ะประตูอีกชั้นหนึ่งอะ
พอเข้าไปด้านในเลี้ยวซ้ายจะเป็นห้องโถงภายในตัวอาคาร
เชื่อมกับหน้าร้านขายทอง แต่มีประตูที่ถูกล็อกจากหน้าร้านอยู่ค่ะ
คนร้ายก็เลยใช้วิธีปีนขึ้นไป แกะไม้อัดออกสองช่อง
แล้วก็นำเก้าอี้โต๊ะกินข้าวที่ตั้งอยู่ในห้องโถงมาวาง
ปีนข้ามช่องไม้อัดแกะไม้อัดอีกชั้น
แล้วก็พบว่าลงไปหน้าร้านได้ เนี่ย อืม
วิธีการของเขาเข้าไปก็กวาดทองไปสองร้อยกว่าบาท
เกือบจะหมดร้านอะเจ้าของร้านบอก พอได้ทรัพย์สินไปแล้วครับ
คนร้ายก็ขโมยฮาร์ดดิสก์ที่กล้องวงจรปิดติดตัวไปด้วยนะคะ
เปิดประตูหน้าร้านแล้วก็ออกไปด้านหลังใช้ประตูด้านข้าง
ทางเข้ามาทางไหนก็ออกทางเดิม เนี่ยก็หนีไป ครับ
เราก็ส่งนักข่าวเราลงพื้นที่ไปนะคะคุณณัฐพงษ์เรศสันเทีย
ก็บอกว่าบริเวณที่ร้านทองถูกงัดนะคะ เจ้าของร้านทองยังไม่ได้เก็บชิ้นส่วนที่พังเสียหายออกนะ
เพราะว่าต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานตรวจหาลายนิ้วมือแฝง
ซึ่งเขาก็บอกว่าปกติปิดร้านหกโมงเย็น
ปกติก็จะเอาทองทั้งหมดไปเก็บไว้ในตู้เซฟของร้านก่อนกลับบ้าน
เพราะว่าไม่มีใครนอนเฝ้าร้านแต่วันเกิดเหตุเนี่ย
เจ้าของร้านเขาก็ตรวจราปิดร้านตามปกติ
วันนั้นเขาไม่ได้เก็บทองคำใส่ตู้เซฟ เพราะเขาจะออกไปกินข้าวกับครอบครัวค่ะ อืม
ระหว่างกำลังปิดร้านเขาบอกว่าจริงแล้วเขาก็สังเกตเห็นความผิดปกตินะ
แต่เขาแบบไม่แน่ใจเขาสังเกตเห็นว่าแม่กุญแจที่คล้องประตูเล็กด้านข้างร้าน
มันไม่ใช่กุญแจเดิม ในใจก็เลยคิดว่าอ๋อภรรยาอาจจะเปลี่ยน ครับ
เขาเลยไม่ได้คิดอะไรไงแต่มันมีจุดที่ผิดสังเกตตั้งแต่แรกก็คือจุดเนี้ย
ก็เลยล็อกประตูบ้านกับแม่กุญแจอันใหม่ ไม่ได้ใช้ลูกกุญแจล็อกก็คือกดล็อกได้เลย
จากนั้นเนี่ยก็เลยพาครอบครัวไปกินอาหารเย็นแล้วก็กลับบ้านไม่ได้กลับมาที่ร้านทองอีกนะคะ
กลับมาอีกทีก็คืออีกวันหนึ่งเลยช่วงเช้าห้าธันวาคม
พอกลับมาปุ๊บเปิดร้านโอ้โหแทบเป็นลมเพราะว่าทองหายไป

ส่วนลูกจ้างในร้านนะคะก็มีแค่แม่บ้านสองคนก็ต้องให้ปากคำกับตำรวจ
ตำรวจบอกว่าไม่มีพิรุธอะไรที่จะแบบเออมีส่วนรู้เห็นหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเนี่ยตำรวจบอกไม่มี
แม่บ้านของร้านทองร้านนี้นางสายันกันเพชรก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาเห็นผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
มาถามจะซื้อสร้อยทอง มาสองสามวันแล้วนะ มาติดต่อกันเลยอืม
หลังจากพอถูกขโมยไปแล้วเนี่ยนะไม่เห็นชายคนนี้กลับมาที่ร้านอีกเลย
ก็เลยเดาว่าคนนี้หรือเปล่าเหมือนกับมาสังเกตการณ์ก่อนอะไรแบบนี้ อืม
มีอยู่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วก็ ที่เป็นคนแปลกหน้าอะไรเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเราก็ไม่ได้สังเกตอีกว่าเขามีเห็นอยู่สองสามวัน
แล้วตอนนี้ก็ไม่ได้เห็นอีกเลย เป็นผู้ชายแต่งตัวดีอะไร
ซึ่งทางด้านพันตำรวจโทบุญเชิดจันมณีรองผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์
ก็เลยบอกว่าตอนนี้พอจะรู้แล้วนะคะว่าคนร้ายที่ก่อเหตุคือใคร
อยู่ระหว่างแกะรอยตามไปสกัดจับ
เชื่อว่ามีคนเดียวไม่มีคนรู้เห็นไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
ส่วนวิธีก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไร
น่าจะไปดูลาดเหลาก่อนเหมือนที่แม่บ้านบอกกันแหละ
แล้วก็ดูลาดเรามาหลายวันแล้วจนสบโอกาสเห็นช่องทาง
อาศัยจังหวะที่ทุกคนในร้านไม่อยู่แล้วก็เป็นช่วงวันหยุดด้วยไง
ต่อเนื่องวันหยุดวันที่ห้าธันวาคมก็แอบเอากุญแจล็อกประตูไปเปลี่ยน
รอให้ทุกคนในร้านออกจากร้านแล้วก็ก่อเหตุ
ตามขั้นตอนอย่างที่เล่าไปนะคะ
น่าจะมีคนร้ายเพียงคนเดียว น่าจะนะน่าจะนะครับ
แต่ยังไงก็จะต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่อไปนะครับ
กล้องวงจรปิดเนี่ยมันมันตัวจริงๆผู้เสียหายเนี่ยเขาเขามีกล้องนะครับ
แต่ว่า หลักแล้วเนี่ยมันก็ต้องต้องต้องเปิดตลอดนะครับ
แต่ว่าขณะเกิดเหตุตั้งแต่วันที่สี่ถึงวันที่ห้าเนี่ย
ทางผู้เสียหายเนี่ยไม่ได้เปิดกล้องวงจรปิด
ประกอบกับคนร้ายเขาเข้าใจว่า กล้องวงจรปิดใช้อยู่
ก็รักเอา ฮาร์ดดิสก์ไปด้วย
ไม่มีอะไรไขปกติเพราะกุญแจก็หายไปด้วย อืม
แต่ต่อให้คนร้ายไม่เอาฮาสดิสของกล้องวงจรปิดไปก็ จับภาพไม่ได้อยู่ดี
เพราะว่าไม่ได้เสียบปลั๊กไม่ได้เสียบอืม
เจ้าของร้านบอกว่าถอดปลั๊กออกทุกวัน
เพราะว่าจะเก็บทองเข้าตู้เซฟทุกวัน

คือพอเป็นข่าวอันนี้ขึ้นมาคนก็ตั้งข้อสังเกตหลายเรื่องเหมือนกันนะ
คุณภาคภูมิคือเขาสังเกตว่าเอ๊ะ ทำไมวันนั้นบังเอิญไม่เก็บพอดี
ทำไมวันนั้นไม่เสียบปลั๊กกล้องวงจรปิดพอดีอะไรแบบนี้
คือคนเขาสงสัย ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า อืม
ทางเจ้าของร้านทองได้ทำประกันพงประกันภัยอะไรเอาไว้หรือเปล่า

ทองหายทองถูกโจรกรรมเพื่อเอาเงินประกันอย่างเงี้ยเหรอ เนี่ย
ตำรวจก็เลยต้องออกมาชี้แจงว่าจากการตรวจสอบพยานแวดล้อมเนี่ยนะ
เป็นการโจรกรรมจริงนะไม่ได้เป็นการแต่งเรื่อง
ตามที่หลายคนตั้งข้อสันนิษฐานนะ
เพราะว่าเจ้าของร้านทองเขาไม่ได้ทำประกันอะไรเอาไว้เลย
ไม่ได้มีประกันภัยการถูกโจรกรรมทองคำค่ะ
ส่วนการติดตามตัวคนร้ายตอนนี้เนี่ย
แกะรอยจนรู้ว่าออกจากพื้นที่ไปแล้ว
ไม่ได้อยู่นครสวรรค์แล้ว น่าจะไปกบดันในพื้นที่ภาคเหนือ ครับ
ว่าอีกไม่นานน่าจะจับได้
มันก็เลยทำให้คนร้ายรายนี้เนี่ยมันบังเอิญ
สบโอกาสหลายอย่าง เอากุญแจไปวางเอาไว้ ใช่
เจ้าของร้านก็คิดว่าภรรยาเอากุญแจใหม่มาไว้ให้
ปีนเข้าไปอ้าวกล้องวงจรปิดยังไงก็เสียอ่าไม่ได้เสีย ยังไงก็ ไม่ได้ทำงานอยู่แล้ว แถม ไม่ได้เก็บทองแล้วไม่ได้กลับมาที่ร้านเลยมีเวลา ไม่ได้เสียบอืม ไม่ได้เก็บ ทอง ด้วยวันนั้นน่ะ
คืนกว่าจะรู้ตัวอีกวันนึงเนี่ยโอ้โหไม่รู้หนีไปไหนแล้ว